ไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาสภาพอากาศเยอะเลยอากาศดีนะฮะ
อรุณสวัสดิ์ครับนะครับอรุณสวัสดิ์ด้วยทุกท่านนะครับ
บอกว่าหลายจังหวัดเริ่มมีอากาศที่หนาวเย็น
โดยเฉพาะที่จังหวัดพิศนุโลกภาคเหนือตอนล่างหน่อยนะครับ
นักท่องเที่ยวแห่ชมทะเลหมอกยามเช้าที่จุดชมวิว
ร่องเขาแห่งนครชุมอำเภอนครไทยนั่นเองครับ

เขียวมีหมอก

นี่คือที่ตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกครับ
นักท่องเที่ยวพากันไปชมทะเลหมอกยามเช้าที่จุดชมวิว
ร่องเขาแห่งนครชุมแห่งนี้
เขาบอกสวยงามสร้างความประทับใจถึงขนาดทีมข่าวของเรา
ต้องรีบวิ่งไปเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมเลย
ตื่นแต่เช้าเข้าสู่วันใหม่ไปพิศนุโลก
แต่เช้าเข้าสู่วันใหม่เก็บภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นสดใสนะฮะ
จากใจทีมข่าวของเรานะครับนะฮะ
ก็สวยงามสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ไปเที่ยวชมเป็นอย่างดีเลยนะครับ
สำหรับจุดนี้หากนักท่องเที่ยวมาเยือนก็จะมองเห็นตำบลนครชุมทั้งตำบล

โดยภูเขาจะโอบล้อมทั้งสี่ทิศ
หากมีฝนตกลงมาจะทำให้เกิดไอหมอกเป็นจำนวนมาก
เหมาะสำหรับไปท่องเที่ยวสัมผัสกับธรรมชาติที่หาดูได้ยาก
เป็นระยะเวลายาวไปจนถึงฤดูหนาวเลยทีเดียวครับ
ดูจากภาพเมื่อกี้นี้นะคะเขาเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขาเลย
แล้วก็ไปขี่จักรยานเข้าป่าแบบ
พิสุนุโลกไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันบ้างนะครับ

ทำให้รอต้นเดือนพฤศจิกายนจะเริ่มต้นฤดูหนาว
นักท่องเที่ยวจะได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวเย็นบนดอยอินถนนแล้ว
ยังอาจจะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งนะครับ
หรือเหมือยขาบให้ได้ชมกันในช่วงต้นเดือน
นอกจากนี้ยังมีความอันซีนอีกนะครับ
นักท่องเที่ยวจะได้เดินเที่ยวชมเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิวแม่ปะ
อันนี้ผมเล่าอีกไหมให้ผมเล่าเรื่องกิวแม่ปานอีกไหม
เริ่มตั้งแต่ทางเข้าแล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติเลยนะ

ชมความสมบูรณ์ของพันไม้ ในป่าดิบชื้น

คุณผ่านป่าดิบชื้นไป
คุณจะเจอแบบนี้นะทุ่งย่าก่อนไป

ไปเลยคุณขอให้ไปนะฮะ
เขาบอกว่ากุหลาบพันปีมีมากที่สุด
และใหญ่ที่สุดของประเทศกว่าร้อยไร่อายุนับร้อยปี
แล้วก็อย่างที่บอกว่าป่าอานพายหรือว่าทุ่งยากกว่าสองร้อยไร่
นี่สีทองแบบนี้ยามสะท้อนแสงตอนเช้า
คุณ ต้อง ไปต้องไปตอนเช้า ต้องไปตอน เช้า
ที่นี่ต้องไปถึงประมาณสักตีห้า
แล้วรอเกือบสว่างนิดหนึ่งก็เดินขึ้นไป
พอถึงทุ่งตรงนี้นะเขาทุ่งย่า
นะครับเขาเรียกว่าป่าอันพายนะฮะก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพอดี เห็นพระอาทิตย์ขึ้นมองไปข้างล่างทะเล
หมอกตัดกับแสงพระอาทิตย์คุณโอ้โห ไม่อยากจะเล่าให้คุณ อยากไปเลย เจอหลาย แบบ เดินป่า เออ ฮะ ใช่ครับ อ่า คือ วันเดียวเฉพาะช่วงเช้าอย่างเดียวนี่คือเจอหลายแบบเลย เดิน ป่า หมอก เหมย ขาบ ภูเขา
กุหลาบพันปีอีกนะฮะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติ
ตามเส้นทางบ้านคิรีวงยอดเขาหลวง
รับรองว่าสร้างความประทับใจเหมือนที่ผมชอบเอามาโม้ทุกครั้ง
แล้วโม้อยู่ที่เดิมด้วยนะ
ก็ไปแล้วประทับใจก็ต้องพูดถึงสิ
นะโอ้โ หใช่เนี่ยนะครับ เนี่ยพูดจนอยากไปเลยอะ